มีคนร้ายไปรอบยิงคนขับรถตู้วัย ห้าสิบ ปี

ตำรวจก็ไปสอบเรื่องของเพื่อนของผู้ตาย
เพื่อนผู้ตายยังให้การวกไปวนมา

ก็จึงมีการมาเรียกสอบประคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนสายบางขันหนองเสือครับ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลครองหกอำเภอครองหลวงปฐุมธานี

เป็นรถตู้โดยสารไม่ประจำทางสีบรอนเงิน

ลักษณะคร่อมต่อหม้อเสาไฟฟ้า

นายสิทธิชัยชอบธรรมอายุห้าสิบปี
มีแบบแผลถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
ไหล่ขวากระสุนฝังในหนึ่งนัดนะครับ
นอกจากนี้ยังพบนายอุดรเชยสุวรรณ
อายุห้าสิบสามปีเพื่อนของผู้ตาย

เป็นพนักงานขับรถอยู่บริษัทเดียวกัน
ก่อนเกิดเหตุไปส่งคนงานก่อสร้างแถวหมอชิด
นายสิทธิชัยอาสาขับรถมาให้
จากนั้นก็ขอขับรถแวะไปหาเพื่อน
ย่านครองเก้าอำเภอหนองเสือ
โดยไปถึงบ้านเพื่อนตอนหกโมงเย็น

เดินลงไปหาเพื่อนสักประมาณสิบนาที
ส่วนตัวเขาเองนั่งอยู่บนรถ
เพราะว่ามีอาการเมารถนะครับ

นายสิทธิชัยผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าจะขับรถให้

กระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
จากนั้นรถก็เสียหลักชนเสาไฟฟ้า

ก็พบว่านายสิทธิชัยเพื่อนเขาเนี่ย
ถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ

แล้วเขาก็อาอาร้องแล้ว

คือผมงัวเงียมากไงแล้วลุกขึ้นมาเนี่ย
ได้ยินเสียงปืนปั้งผมก็ลุกใช่ป่ะ

เขาก็อ้าอ้าเสร็จแล้วก็เนี่ยมันจะมาโดนข้างทางเนี่ย

บอกว่าขณะที่ขับรถผ่านจุดเกิดเหตุ
เห็นว่ามีรถประสบอุบัติเหตุก็เข้าไปช่วย
แต่พบว่าคนขับเสียชีวิตแล้วก็เลย

เมืองต้นตำรวจตั้งประเด็นสังหารว่าอาจจะมาจากปัญหาส่วนตัวหรือเป็นเหตุซึ่งหน้า
โดยเกิดความขัดแย้งขณะขับรถระหว่างเดินทาง
ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางเพื่อหาบ่อแสคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ